ใช่ค่ะแต่อยู่ดีก็เลือดออกปากออกจมูก

วันนะคะ ติดติดกันนะคะ เป็นไข้ไม่ได้นอน
แล้วเราก็เอาน้ำแข็งประคบ
พอวันที่สองก็ออกอีก

บอกว่าหนูจะเป็นมะเร็งกล่องเสียง

จิตตกแบบเฮ้ยตายแน่เลยชีวิต

กลับมาก็ไม่หายค่ะเลือดยังออกอยู่ออกเยอะด้วยค่ะ

ใช่ค่ะก็เลยได้รู้ว่าเป็นไซนัสอักเสบแบบรุนแรงกับภูมิแพ้
งานเราเยอะกลางวันกลางคืนกลางวันกลางคืน
จมูกบวมเส้นเลือดฝอยที่แบบตื้นแตกตลอดเวลาอะไรอย่างนี้

แล้วยังไงแล้วหลังจากนั้นถึงได้รู้ว่าเรามีโอกาสเสี่ยง

แต่ไม่กล้าถ่ายลงเพราะว่ากลัวโดนว่า
เพราะวันที่ถ่ายลงต้องบอกเลยว่าคิดว่าไปงานกาชาติหนองบัวลำพูนไม่ได้แล้ว

หนูก็เลยถ่ายลงเพื่อแบบว่ามันก็เป็นกระจายข่าวว่าจ๊ะไม่สบายจริง

หมอก็เลยเริ่มแบบแพ้เหงื่อตัวเองเริ่มแพ้อะไรอย่างนี้
หมอก็กลัวว่าจะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง กลัวว่าจะเป็นอืม
ตามดวงของเขาเมื่อกี้นี่พ่อหมอลักษณ์พูดมาคำหนึ่ง

อันนี้หรือเปล่าฮะเป็นโรคเวรโรคกรรม

ก็เห็นไหมมันยังไม่ได้เป็นอย่างที่ว่าเลย
ที่เขากังวลอยู่เนี่ยเพียงแค่กลัวว่าเกรงว่าจะเป็น
ราศีไหนในปีนี้จะต้องป่วยเพราะว่าทำงานหนักฮะ

เพราะดาวประจำตัวเนี่ย โคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นประเกษตรมัน
มันป่วยโดยสองอาการนะป่วยกายด้วยโรค
ป่วยใจได้รัก คนเกิดราศีกุมนั้นประจักษ์ในสองสถาน

แต่คนที่เป็นคือคุณพ่อ

แต่แบบว่าจริงแล้วพ่อเป็นมาห้าปีห้าหกปีนะคะ

คือทายาที่เป็นยาสเตรอยยาโรงพยาบาลก็จะยุบ
แล้วตอนนี้พ่อเขาก็เลยไปเอายาสมุนไพรมาใช้
แล้วเขาก็ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวตลอด
สรุปว่าวันที่เป็นมากคือแม่โทรมาบอกว่า
หนูเล็กพาพ่อไปที่จันทบุรีหน่อย

เหมือนกระดองเต่าอย่างนี้เต็มตัวเลย
แล้วก็เลยรู้สึกวิตกใช่เขาไม่บอก

พ่อยังไง ก็รักษาที่จันทบุรีแล้วกลับมาตอนนี้ดีขึ้นค่ะ ดีแล้ว
แต่โรคนี้เหมือนเป็นโรคเวรโรคกรรมพ่อหนูอะ

พอออกปุ๊บ พอวันที่สองมีข่าวสาดเบียร์

แล้วพอพอวันนั้นหมารักหนูอะ
หมาที่หนูรักมาก แล้วอยู่เป็นสิบปีตายเออ

พอตายปุ๊บเราก็ไปจังหวัดเลยกันประมาณวันที่สาม
ขับรถตามกันไปแต่หนูในใจหนูมีความรู้สึกตลอดว่า
หนูอะจะต้องลดความคือความรู้สึกหนูนะ

ใช่คือรถขับตามกันไปสามคัน

ใช่หนูรู้สึกว่าเดี๋ยวรถหนูจะต้องคว่ำรู้สึกตลอดเวลา
สักพักหนึ่งนักดนตรีโทรมาบอกว่า
รถรถตู้น้องตีชน
และรถตู้ล้างเตียมีรูปหนูติดเต็มเลย
หนูก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นไม่ใช่เราแล้วเออเหมือนฟาดเคราะห์
พอประมาณวันที่หกรถหนูมาคว่ำเอง
แต่หนูไม่เป็นไรเลยแต่ลดความแรงมากตีรังกา
แล้วก็มาชิ่งใส่พ่อใส่แม่หนูอีก

คือแม่เป็นโรคซึมเศร้าที่แบบแม่เป็นคนจิตอ่อนจิตตกอะไรอย่างนี้ค่ะ

เมื่อก่อนแม่นี่เป็นคนที่ติดตามไปหน่วยมาไหนกับหนู
ใช่ค่ะ ขณะนี้สุขภาพร่างกายของจ๊ะก็ดีกลับมาทำงานได้
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคอยดูแลเรื่องของอาการของทั้งสองท่าน
แต่ผมเชื่อมั่นว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป

ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะคลี่คลายไปในทางที่ดี
ก็จะเชื่อสิไปหาอย่างที่ว่าเนี่ย
ชื่อท่านเจ้าคุณหมูวัดทรงธรรมจังหวัดสมุทรประการเป็นพระมรลองไปหานะ
หลังจากวันที่สิบแปดพฤษภาคมเป็นต้นไป

พ่อที่ป่วยก็จะค่อยดีขึ้นมาก

จ๊ะก็จะมีกำลังใจงานสุขภาพที่ดูแล้วเหมือนจะทำอะไร

และความรักราคาโปร่งด้วยหรือเปล่า

คือที่มีแฟนเป็นธอมเพราะว่าคือหนูไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องมีครอบครัวไง

กะล่อนคือแบบหนูคุยไปทั่วเลยคุยกับใครแล้วหนูสบายใจอะไรอย่างนี้
คือหนูชอบคุยแล้วแบบว่าให้มีบริวาร

คือถ้ามีคนเดียวอย่างนี้บางทีไม่ว่างไง

คือจ๊ะเนี่ยถ้าเกิดแต่งงานเร็วมีคู่เร็ว
ก็ต้องเลิกต้องจบต้องจาก

มีราหูกับดาวมุทยูเนี่ยเล็งจุดเกิด

หมายถึงถ้ามีเสาหรือลาหูกับสุราเนี่ยเล็งชะตาในพื้นดวงเดิม
ภูมิเมนอัศดาไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าโทษแท้ประเหินหิน

คนดวงแตกเรื่องความรักหรือครอบครัว
จึงไม่ควรมีคู่หรือคนรัก
จนกระทั่งจะพ้นวัยที่แข็งแกร่ง
แล้วมีคู่ที่เป็นพ่อม่ายหรือต่างชาติเข้ามา

พิอมตะมหาเศรษฐีนี่
คนนั้นคือคู่แท้และที่สำคัญคือ
เป็นคู่ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบปกติแบบคนทั่ว

คือเขาอาจจะแบบว่าอยากจะทำอะไรทำ
อยากจะมาอยู่อยู่คือเป็นคนที่ต้องให้อิสระจ๊ะมากเลยนะ

พระหัสถึงจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมีย

ผงก พี่สาวมีหรืออะมีหรือไม่มี

หนูชอบใครหนูจะไปจีบเอง

พอไปจีบเองแล้วคุยสักพักนึง

มีอะไรอยากถามบ้างไหมตลอดเวลาที่เราถามเนี่ย

คือหลังสิบแปดพฤษภาไปแล้วค่ะ
คือหนูจะออกเพลงช้าหรือเพลงเร็วดี

คือจ๊ะจ๊ะเป็นอย่างนี้นะ

จ๊ะพูดในเรื่องของงานเพลงเนี่ย
อาจารย์เห็นภาพที่มีลักษณะเพลง

แล้วมันเป็นภาพตัวจริงของจ๊ะอีกด้านหนึ่ง

เป็นภาพของความรู้สึกจิตวิญญาณ

อันนี้โอ้โหโดนปั้ง

มันเป็นภาพมาในนิมิตของความรู้สึก

ก็จะเห็นได้ว่าพฤหัสบดีเป็นสี่ทรงศักดิ์เนี่ย

แล้วอยู่ไปปีนึงหรือแปดเดือนโดยประมาณ
หลังจากนั้นอีกประมาณสิบสองเดือน

คือหลังจากเจ็ดสิงหาไปแปดเดือน
พระรหัสดีเป็นปฐุมเกณฑ์ทรงศักดิ์
ศักดิ์ก็แปลว่าได้รับความนิยม

และฐานันดรทางอารมณ์ที่เป็นความเข้าใจ
ในการยอยกเออดีงดงาม

ผู้ชายเข้ามารุ่งโรดดีมากเลยอะ

ประมาณสองปี

เขารู้ด้วยนะอีกวันสองปี นี่
สิงหานี้ใช่ไหมเจ็ดสิงหาแล้วปีนี้

คืองานที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนหรือสถาบันการสอน
คือจ๊ะไม่เหมาะที่จะเป็นลูกน้องใคร

กุมจุดเกิดมีดาวอังคารกุมจุดเกิดเนี่ยเขาเรียกว่า
ดวงชะตาผู้ใดในแผ่นดินเมื่อเกิดมามีดาวทั้งสิ้นกลุ่มลัคนาราศีมิถุนกันตุลธนูกลุ่มห้าราศีนี้เป็นราศีมนุษย์
มีดาวกลุ่มลักษณะราศีเกิดในพื้นชะตาเรียกว่าเอกะนระเกณฑ์
เป็นเกณฑ์ที่จะเป็นเจ้าเมืองเกณฑ์ที่จะเป็นเจ้าของ
เพราะฉะนั้นจ๊ะสามารถมีค่ายมีความเป็นวงเป็นของตัวเอง
มีโรงเรียนสอนมันครบวงจร
หรือสองจะทำธุรกรรมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร
เช่นจ้างคนทำนาเอาข้าวมาแปรรูปหรืออะไรแบบนี้
การเกษตรทั้งหมดจ๊ะก็สามารถทำได้ในเกี่ยวข้องกับ
พืชผลทางการเกษตร ชัดเจน ไหมดูให้ลึกเลย อื ม
อยากคือชีวิตหนูจะไม่อยากอยู่กรุงเทพอยู่แล้วนะคะหนูก็ยังยืนยันค่ะ
เพราะหนูอยากอยู่บ้านนอกและบ้านนอกก็มีแต่นา

ก็เลยคิดว่าหนูอยากขายปุ๋ยตั้งแต่แรกแล้ว

ก็เป็นหัวหน้าซึ่งซึ่งปกติค่าย
จะดูแลหนูเฉพาะหนูเป็นนักร้อง
และอื่นมันน่าจะแล้วค่ายก็น่าจะดูแลจบไป
หนูคือนักร้องกับคนอื่นมันไม่มีองค์

หรือทุกข์สุขจะท้องกับใครอะไรยังไง

เพราะมุมบนเวทีเวลาผู้ใหญ่เห็นก็ไม่ได้ชื่นชมหนู
ไม่ได้ชอบหนูแต่อยากให้มองว่าชีวิตจริงของหนูอะ

กระตันอยู่กับพ่อแม่จริงคือเรื่องนี้หนูไม่ได้สร้างภาพเลย

คือเงินหนูเข้าผ่านมือมาเยอะนะคะ
เวลาหนูอยากได้แล้วอยากได้กระเป๋าแบบเป็นแสนเงี้ย

แล้วก็หนูส่งตัวเองเรียน
และหนูก็เรียนจริงไม่ใช่เรียนแค่แบบว่า

และการตรงต่อเวลาอะไรอย่างนี้อยากให้
ทุกคนถ้าเห็นหนูเป็นไอดอลก็อยากให้เห็นเรื่องนี้มากกว่าค่ะ
ชีวิตคนเรามีหลายมุมคุณผู้ชมค่ะเหมือนกับน้องจ๊ะก็เหมือนกัน
องศาเราดูแล้วเนี่ยขอให้เลือกเอาในสิ่งที่น่าทำ
หรือส่วนที่ดีที่สุดของเขามาปรับใช้กับของเราก็น่าจะ work กว่าเหมือนที่จ๊ะอยากให้เป็น
ทุกความมืด ทุกวิกฤต ทุกปัญหา มันย่อมมีแสงสว่างเล็กเสมอ
แล้วก็แสงสว่างอันนั้นนะฮะไม่แน่นะฮะมันอาจจะเป็นแสงสว่างแห่งจุดเริ่มต้น
แสงสว่างแห่งจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จหรือเปล่า
เราอย่าไปมองข้ามทุกวิกฤตเราอย่าไปมองข้ามทุกปัญหาเลยแล้วกันนะฮะ
โลกนี้คือละคร แล้วก็เป็นละครบนเวทีที่ฟ่างใหญ่บนทุกข์และสุข
จะมีพื้นฐานชีวิตที่มีรากดวงชะตาที่ดี แล้วแต่ไม่มีใครรู้อะ
ซึ้งในบทของการนำเสนอก็รอดูอยู่นะครับ

ใครอยู่ราศีเมทุนลักษณะราศีเมทุน

จะต้องตั้งใจมุ่งมั่นและก้าวไป

ที่น่าเป็นตัวอย่างในเรื่องของความดี

กลับมาพบกับรายการทอล์กทะลุดาว

เวลาสี่ทุ่มทางช่องไทยรัฐทีวีค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณเอกชัยศรีวิชัยค่ะ

คือเป็นคนที่พอบอกเนี่ยมารายการนี้

ไปเหรอเพราะเราเป็นคนไม่ชอบดูดวง
พี่เปรียบเป็นซุ้มมือปืนของจริงเลยล่ะ

สองเป็นคนชอบความเป็นระเบียบเจ้าระเบียบ
แม้ว่าตัวเองจะไร้ระเบียบแต่ก็ชอบความเป็นระเบียบ

มีความเป็นเกษตราธิบดีแปลว่า

นี่คือความเล่นลับของพี่เอกชัยอย่างหนึ่ง

มันแน่นมากอะ แล้วมันใช่หมด